บรรทุกคันนี้แหละครับรถบรรทุกสิบล้อใช้ผ้าใบปูเต็มหลังรถเลยนะ
แล้วก็เอาน้ำปูนซีเมนบรรทุกมา
ค่ะโอ้โห นี่รถตัวเองยังขนาดนี้
นี่ที่บรรทุกมาตัวเองยังขนาดนี้เดี๋ยวดูรถแท็กซี่นะ
รถแท็กซี่จะล้างยังไงก่อน
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะขนาดนี้
เบรกกระทันหันครับกระทันหันปั๊บมันกระชอกสิครับคุณวราพรค่ะ
โอ้โห ค่ะ หมดเลยครับ โอ้โหนี่เคลือบแม่เป็นเคลือบปูนซีเมนต์

ทุ่มครึ่งเมื่อคืนคุณผู้ชมครับตำรวจสนบางเขนรับแจ้งบอกมีน้ำปูนซีเมนนะ
ตกใส่รถชาวบ้านในพื้นผิวการจราจรด้วย
ใต้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สายหยุดครับ
พหนโยธินฝั่งขาออกใกล้กับบิ๊กซีสะพานใหม่บางเขนกรุงเทพ
ก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถสิบล้อฮีโน่จอดอยู่สภาพเลอะน้ำปูนซีเมนทั้งคันคุณผู้ชม
แต่ยังน้อยกว่าแท็กซี่คันเมื่อกี้โตโยต้าจอดอยู่ใกล้กันเพราะว่ารถแท็กซี่ถูกเคลือบไปด้วยปูนซีเมนต์ครับ ค่ะ
น้ำปูนซีเมนมาจากรถบรรทุกสิบล้อที่ใช้ผ้าใบปูเต็มหลังรถเลยนะครับ
แล้วก็ใส่น้ำปูซีเมนไว้เต็มเลยนะเต็มเลยนะครับ
แต่มันกระฉอกครับกระฉอกเพราะเบรกกระทันหันจนเลอะนะครับ
รถบรรทุกของตัวเองแล้วก็รถแท็กซี่ของพี่เขา
แล้วก็พื้นถนนต้องปิดการจราจรไปเลยหนึ่งช่องทางครับ
การจราจรติดขัดอย่างหนักครับโอ้โหนี่ ต้องรีบเอาออกเลยนะ
แล้วไม่ใช่ล้างออกง่ายนะมันลื่นนะเนี่ย
โอ้โห ตำรวจสอบสวนทราบว่ารถบรรทุกน้ำปูนซีเมนคันนี้นะครับ
บรรทุกน้ำปูนซีเมนจากโครงการก่อสร้างในเมือง
จะเอาไปนู่นทิ้งที่ย่านถนนจตุโชธในเขตสายไหมนู่น
มันหกครับคุณผู้ชมหกกระฉอกแบบนี้
อยากจะคุยกับคนขับรถแท็กซี่แล้วใช่ไหม
ผมเนี่ยจอดรถเพื่อให้ผู้โดยสารลง ได้ยินเสียงโครม
รถบรรทุกสิบล้อครับที่มีน้ำปูนซีเมน
ทะลักออกมาใส่รถแล้วคุณวรพรคุณผู้ชม
โดนผู้โดยสารด้วย ลองฟังเขาหน่อยฮะ โอ้โห ค่ะ
ผมรับผู้โดยสารมาจากแถวย่านรามอินทราครับผมจะมาส่งที่ตรงคอนโดไอบริด
ตรง บี ที เอส สายหยุด แล้วทีนี้รถมันติดผู้โดยสารเขาก็เลยขอขอลงฝั่งตรงข้ามเนาะ
ผมก็เลยจอดตรงตรงตรงป้ายรถเมย์ครับก็คือพอจอดรถปุ๊บ
ผู้โดยสารเขาก็จ่ายเงินจ่ายเงินเสร็จก็กำลังจะเปิดประตูลง
ก็ได้ยินเสียงดังโครมพอเราหันไปดูก็เป็น รถสิบล้อเนี่ยครับมัน
มันเหมือนขี้โคนหรือปูนผมไม่แน่ใจมันก็ทะลักมาใส่
โดนผู้โดยสารไหม โดนครับจังหวะผู้โดยสารเปิด
คือตอนนี้ในในตัวรถคือเต็มไปด้วยขี้โคนหมดเลย
ผู้โดยสารก็ขนาดผู้โดยสารผู้หญิงนั่งอยู่ในสุดนะฮะยังยังเลอะเลย
โอ้โห ล่าสุดตำรวจสนบางเขนเชิญตัวคนขับรถบรรทุกสิบล้อ
คันนี้คันน้ำปูนไปแจ้งก็หาความผิดเกี่ยวกับทางสาธารณะ
แล้วก็เปรียบเทียบปรับตามพรบจราจรสี่ร้อยบาท
ส่วนค่าเสียหายกับคนขับรถแท็กซี่เนี่ยโอ้เท่าแก่พี่ว่าไง
นะครับเดี๋ยวเขาจะตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปครับคุณผู้ชมครับ